เสียงเพลงแคน
จากแดนอีสานเมื่อสาง
คนรักเมินห่าง
กลับมารักษาแผลใจ
ย
ยังคงได้รับเสียงกรี๊ดอย่างกึกกล้องต่อเนื่อง
ก็โล่งเลยครับหลังจากร้องเพลงนี้จบไป
หายใจได้ทั่วท้องขึ้นนะครับ
คำไหนอะไรตรงไหนบ้างครับที่คิดว่าเป็นปัญหา ไม่คิดว่าเป็นปัญหาครับ สาธุขอให้ผ่านฉลุยขอให้ทำได้จริงขอให้ไม่เป็นปัญหาอย่างที่คิดไว้
นี่ก็ตื่นเต้นแล้วก็กดดันสุดไปเลยไหมดิริก

ยังจะต้องมีกดดันกว่านี้นะครับแหมผ่านพ้นเพลงนี้ไปได้นะครับ
เพลงหน้าจะเป็นเลขหกหลักกันแล้วตัวช่วยยังอยู่ด้วย
อีกหนึ่งตัวนะครับมีสิทธิ์ลุ้นหลักแสนกันล่ะแต่ต้องผ่านเพลงนี้ก่อน
เอาละครับมาเฉลยกันเลยดีกว่านะครับฟังน้องเขาร้องจบไปแล้วนะครับ
น้องดิริกในเพลงที่ห้านะครับมูลค่าแปดหมื่นบาท
แล้วน้องดีริกร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ค่า แปดหมื่น บาทน้องดิ
ริก ร้อง

ชื่นใจค่ะ เต็มที่ค่ะสู้เต็มที่ค่ะ คนเก่งจริงนะครับ
ถึงเป็นแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของความมั่นใจเท่านั้นแต่ก็วัดกันไปเลยค่ะ
สมแล้วที่เป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะแปดหมื่นบาท

ตอนนี้เกินเป้าที่ตั้งเอาไว้มาแล้วสองหมื่นบาทนะครับ
ตั้งใจเอาไว้ต้องการหกหมื่น
ตอนนี้ ทะลุมาถึง แปดหมื่น บาทแล้ว
แล้วก็ยังคงวิ่งกันต่อไป

ได้เยอะเลยครับแล้วก็เป็นทุนการศึกษาตัวเองด้วยครับ

หนี้ให้คุณยายก็ได้นะครับ
เอามาให้น้องเรียนพิเศษ

เอามาเป็นทุนไว้เผื่อเรียนตอนสูงขึ้นไป

ฝ่ายรู้ฝ่ายดีและจะเป็นเสาหลักที่ดี
ให้คุณแม่ได้ไม่ต้องในอนาคตค่ะ

คุณยายค่ะชื่นใจไหม

อยากบอกเขาว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว
สำหรับทำให้ครอบครัวเขาเป็นเด็กกระตันยูค่ะ

ค่าเรียนพิเศษน้องแต่ว่าเกมยังไม่จบนะคะ

เพลงหน้าหนึ่งแสนครับนะฮะ
ถ้าไปหากินกันเปิดหมวกร้องเพลง
หรือว่า ทำงานกันเนี่ย
คุณแม่ครับแปดหมื่นนี่คงเป็นไปไม่ได้นะ น้องครับนอกจากอยากเป็นนักร้องแล้วน้องอยากเป็นอะไรอีก อยากเป็นลิเกด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ หน้าฝรั่งอย่างเราทำไมถึงอยากเป็นลิเกล่ะ อยากเป็นลิเกครับ ใช่ ก็เพราะว่าชอบร้องลิเกครับ
เคยร้องเคยร้องก่อนครับ ใช่ครับ เคยร้องลิเกด้วย อะถ้างั้นวันนี้โชว์ให้พวกเราได้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ ขอสักหนึ่งกลอนฮะ คุณคะ ดิฉันภูมิใจนำเสนอค่ะ พระเอกหน้ามนคนน่ารัก ได้ครับ
ฉายาของเขาดีริกน้อยพี่เดนนิสผู้หิวอยู่ตลอดเวลา
และวันนี้เขาจะมาร้องเพลงเพื่อโกโก้
ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูและพิซซ่าของน้อง
เชิญทุกท่านสะดับรับฟังสักหนึ่งกรอนค่ะ ครับ
ครับ พนมหัตถ์ สวัสดี ทุกท่านที่มี น้ำใจ ถ้าฟังไม่ซึ้ง อย่าพึ่งนาย นัก
ร้องเด็กใหม่ เพิ่งสร้าง ท่านอย่าพึ่งหลบพึ่งลี
ฝากชื่อดิลิกไว้สักคน ขอให้ท่านรวยมากล้น
ขอให้ทุกคน สมหวัง
ถ้าใครอยากเป็น
เศรษฐี
ช่วยปรบมือที่ดัง

นี่สุดยอด

อันนี้นอกจากตบเพราะชื่นชอบแล้วยังเห็นแก่เงินอีกด้วย

เพราะน้องบอกไงใครอยากเป็นเศรษฐีช่วยปบดัง ลิเก
แต่ว่าอันนี้บอกเลยนะว่าไม่ได้ร้องเล่นนะนี่เป็นจริงนะ
เป็นจริงอย่างนี้แสดงว่าต้องมีครูบาอาจารย์สอนคงจะฝึกเองไม่ได้แน่
น้องลูกเอื้อนจังหวะลงกรสัมผัสนอกสัมผัสในแล้วอันนี้ร้องเกินสี่ด้วยร้องแปดด้วย

เรียนที่ไหนอะไรยังไงครับน้องดิลิก
ไปเรียนกับพ่อพี่เอชยามิตรชัยครับ

น้องไปเจอคุณพ่อของพี่เอชยามิชัยได้ที่ไหนคะ
เมื่อปีที่แล้วครับไปศิลปัตกรรมมาครับ
งานที่น้องไปร้องเพลงแล้วได้รางวัลที่หนึ่งนี่แหละ

แล้วก็ไปเจอคุณพ่อพี่เออยู่ที่งานนั้น

ก็ไปสวัสดีเขาแล้วเขาก็ให้การ์ดเบอร์โทรมา

ครับแล้วดิริกก็ได้ไปเรียน
ก็โทรหาเขาแล้วถามว่าบ้านของพ่อครูอยู่ที่ไหนครับ ครับ
ดีริกก็เลยได้ไปเรียนไปเรียนอยู่นานไหมลูก

เวลาไปเรียนก็คือต้องนั่งรถจากชนบุรี

ไปเรียนไปเรียนครั้งหนึ่งประมาณไม่ถึงสิบครั้ง
เดี๋ยวนะนี่เรียนไม่ถึงสิบครั้งแล้วน้องได้อย่างนี้เลยนะ
แล้วทีนี้พ่อครูเขาคิดค่าเรียนน้องยังไงครับ

โอ้น่ารักมาก
ไม่คิดค่าเรียนแต่ว่าต้องเสียตังค่ารถไป

ถ้าเรามีความขยันมากมีตังค์มากเราก็ไปเรียนบ่อยครั้งขึ้นได้
ทีนี้มันก็ไม่ต่อเนื่องแล้วเรียนไปได้สิบครั้งแล้วไม่ได้เรียนเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็คือพ่อครูย้ายบ้านไปอยู่อ่างทองแล้วตอนนี้ครับแล้วก็ไม่ค่อยมีค่ารถไปเรียนครับ

อ่างทองจากพัทยาไปอ่างทองใช้เวลาอย่างน้อยสี่ชั่วโมง

เดิมทีคุณพ่ออยู่ที่ที่ได้เรียนอยู่ที่ไหนนะแม่ปฐุมเหรอฮะ

พี่เอด้วยนะคะการที่ย้ายคุณพ่อแบบนี้เด็กเดือดร้อนนะคะพี่เอ ขอให้คุณชัยยานะครับ ย้ายคุณพ่อกลับมา กรุณานำตัวคุณพ่อมา ด้วยนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาที่จะต้องเดินทางไกลๆตอนนี้เดือดร้อนมาก
นะคะพี่เอ กรุณานำคุณพ่อพี่เอมาคืนแก่ประชาชนด้วยนะคะ ย้ายคุณพ่อกลับ

อยากจะได้วิชานี้มาจากพ่อครูด้วย
เพราะว่าโตขึ้นเราก็อาจจะเป็นลิเกได้
แล้วเราก็ชอบแนวลูกทุ่งอะไรอย่างนี้ด้วยครับ

เสียดายไหมที่พ่อครูเขาย้ายไปอยู่อ่างทอง

เดี๋ยวเราก็เก็บตังค์ขึ้นรถไปได้ครับ

และถ้าเกิดวันนี้พ่อครู
ได้ชมอยู่ได้ชมลูกศิษย์ลูกหา
ออกรายการอยู่อยากจะบอกอะไรกับพ่อครูบ้างครับ

ที่สอนให้ดิริกสามารถร้องเพลงและลิเกได้ถึงทุกวันนี้ครับ

ฝั่งพี่เนี่ย เขามีเส้นทางที่ชัดเจน ค่ะ ครับนี่ก็คือ แน่นอนนะครับอยาก เป็นศิลปินอยากเป็นลิเกอยากเป็นนักร้องอันนี้ ชัดเจน ค่ะ
ชัดเจนแล้วฝั่งน้องล่ะคะเดนนิสโตขึ้นอยากเป็นอะไร?

จะได้รักษาแม่กับยายครับ

ถ้าอยากเป็นหมอเนี่ยต้องเรียนเยอะเลยนะเดนิส
เดี๋ยวพอพี่ดีริกให้ไปเรียนพิเศษต้องตั้งใจเรียนมาก
เพราะหมอเนี่ยต้องเรียนมากกว่าคนปกติเลยนะ
ต้องเรียนเยอะกว่าคนปกติเลยต้องเรียนเก่งด้วย
เราฝันอยากเป็นอะไรก็ย่อมเป็นได้ถ้าเราไม่ทิ้งความพยายามสู้นะครับ
สู้ครับ อ่านั่นเราสู้เพื่อความฝันของเราแต่พี่เราก็สู้เพื่อทุกคนในครอบครัว
ตอนนี้ทะลุมาถึงนี่ด้วยความสามารถของดีริก
ครับ ตื่นเต้นยิ่งกดดันเลยครับ ตื่นเต้นไหมเนี่ย
กดดันไปเรื่อย เพราะว่าตัวเงินมันจะสูงขึ้นไปเรื่อย ใช่ครับ ใช่ครับ
การผิดพลาดในแต่ละครั้งมันจะเพิ่มค่าขึ้นเรื่อยผิดพลาดครั้งแรกอาจจะเสียแค่ห้าพันสองพัน
แต่ต่อไปนี้ถ้าผิดพลาดครั้งนี้เสียสี่หมื่นเลยนะ
แต่ถ้าได้ก็ได้เงินแสน หลังจากเพลงหน้านี้ไปถ้าผ่านไปได้นะครับ
เวลาได้จะได้เยอะกว่าเสีย เพราะว่าถ้าผ่านเพลงที่หก หนึ่งแสนบาท
ถ้าร้องเพลงที่เจ็ดได้ได้สองแสนแต่ถ้าร้องผิดเสียแค่ห้าหมื่น ครับ

ได้สิครับมารออยู่เลยนะครับตอนนี้เครื่องกำลังร้อนอยู่
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาทครับคุณผู้ชม

งนจริง ยังไงครับลีริก ไม่เคยฟัง ยังไงกันเนี่ยเพลงนี้

น้องยิ้มอะนึกว่าน้องแบบ ไม่รู้จัก
เลย ไม่รู้จักเลย พี่เองก็เช่นกัน มันก็ต้องมีเหตุการณ์

ไม่รู้ว่าเราจะได้เพลงอะไรขึ้นมาแต่ว่าเราเป็นผู้เลือก
เราเป็นผู้ควบคุมเกมเพราะฉะนั้นหนึ่งหยุด รับ แปดหมื่น บาท
เกินกว่าเป้ามาต้องสองหมื่น ถ้าสู้ต่อมีวิธีเดียว ที่จะทำได้
นั่นคือต้องเลือกให้ได้ข้ามเพลงนี้ไปเลยเท่านั้น
เอาละดีริกต้องรวบรวมสมาธิตัดสินใจให้ดี
อะมาเป็นไงเป็นกัน
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
ตอนนี้ผู้แข่งขันของเรานะครับน้องดีริกเหลือตัวช่วยให้ใช้อีกหนึ่งตัวนะครับ
และ ตัวที่เหลือทั้งหมดสี่ตัวยังมีตัวที่ข้ามเพลงนี้ไปเลยอยู่ด้วย นะครับ
ถ้าหยุดก็รับ แปดหมื่น บาท เพราะฉะนั้นดีริกครับในเพลงนี้ สู้หรือหยุดครับ
ลุ้น
สู้ หรือหยุดครับ